ช่วยดูคลิปนี้หน่อยว่าแท็กซี่คันนี้
ตั้งใจชนรถจักรยานยนต์หรือไม่
วงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนนะฮะไปดูกันนะครับ
โอ้โห คนขี่ล้มกลิ้งอยู่ตรงถนนแบบนี้เลยนะครับ
กล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ชัดเจน
แท็กซี่สีเหลืองขับอยู่เลนในฝั่งขวาสุด
แล้วหักออกมาอีกเลนหนึ่งนี่กำลังหักหักหักครับคุณดูจ้ะเนี่ย

เพราะจะหักซ้ายมันก็ไม่ใช่เพราะมันมีรถอยู่

และญาติของคนเจ็บนี้เขียนข้อความแบบนี้ในเฟซ
บอกว่ามึงทำพี่กูเจ็บเดี๋ยวเจอกูเพราะอะไรรู้ไหมคุณ

ตอนนี้ได้มาคลิปเดียวคือคลิปวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้
ที่เห็นว่าแท็กซี่เหมือนตั้งใจชนนะฮะ
มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหโชเฟอร์แท็กซี่ตั้งใจชนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย

คุณชนเขาแล้วคุณต้องลงมาช่วยแต่นี่คุณหนีไปเลยนะครับ
มีบางคนบอกว่าจริงแล้วรถจักรยานยนต์ต้องวิ่งเลนซ้ายสุดใช่ไหม
แต่ทำไมมาวิ่งเลนกลางหรือว่ากำลังแซงรถคันอื่น
หรือว่าก่อนหน้านั้นมันมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า
แต่ที่แน่คุณหลายคนก็เป็นห่วง
บอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้

แต่ถึงทะเลาะวิวาสหรือขัดใจกันบนท้องถนน
ก็ไม่ควรจะตั้งใจชนจนกระทั่งมอเตอร์ไซค์เขาล้มแบบนี้
ใครมีเบาะแสช่วยแจ้งมาหน่อยเขาจะดำเนินคดีแท็กซี่ให้ถึงที่สุดนะครับ